ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามสิบปีก่อนไม่มีใครไม่รู้จัก
พระเอกผมยาวมาสเทพพี่โก้นรเบศนะคะตอนนี้เนี่ยอายุห้าสิบแล้วนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเขามาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐถึงสาเหตุที่ลาวงการไปเป็นพ่อค้าตลาดนัด
ส่วนภรรยาพี่จอยตอนนี้ก็คลองรักกันมากว่า สิบสาม ปีแล้วนะคะ
แม้ว่าความหล่อเนี่ยจะร่วงโรยไปบ้างแต่ความน่ารักของพี่โก้ยังเหมือนเดิม

ไม่มีแววครับ ยังขี้เขินขี้อายอยู่นะฮะ
แต่ว่าเขาก็ยังชอบความบันเทิงในบ้านอยู่
ยังเล่นกีต้าร้องเพลงอะไรของเขาไป

เพราะว่าผมอยากรับนะ
แต่ว่าเวลามันด้วยไม่อำนวย

บอลไหมครับ ก็อยากอยู่

แม่รอลุ้นอยู่ว่าจะตอบว่าอยากเป็นดารา

มากนะบางคนอาจจะเกิดไม่ทันไป

แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยว